ซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ประชาชนก็ได้มีโอกาสวางดอกไม้จันทร์นะคะในพิธีพระราชทานเพลิง
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะซึ่งคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายที่สามารถวางดอกไม้จันทร์ได้
ก็คือช่วงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกานะคะ ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ไม่ต้องรอคิวนานเจ้าหน้าที่ก็สามารถจัดระเบียบได้เป็นอย่างดีนะคะ
ยอดวางดอกไม้จันทร์ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกและชาปนสถานชั่วคราวกว่า สี่แสนดอกค่ะ
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ที่เป็นวันแรกเปิดให้ประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์อย่างเป็นทางการ
ในงานพระราชทันเพลิงครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ศูนย์ประชุมอเนก
ประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ประชาชนหลั่งไหลไปเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งก็สามารถเดินเข้าวางดอกไม้จันทร์ได้อย่างรวดเร็ว

เจ้าหน้าที่จัดพื้นที่เข้าวางสองฝั่งศูนย์ประชุมนะคะ
แล้วก็มีบริเวณกว้างขวางพอสมควร
อกไม้จันทร์ที่วางแล้วได้จัดเก็บแยกไว้
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้นำมาวนให้ประชาชนวางใหม่ค่ะ
คือรอขนย้ายไปที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิง
ที่ชาปณสถานชั่วคราวต่อไป
ตลอดเจ็ดวันนะคะประชาชนจากทั่วทุกสารทิศค่ะ

ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
และชาปณสถานชั่วคราวเป็นจำนวนมาก
วางดอกไม้จันทร์ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม

มีประชาชนร่วมวางดอกไม้จันทร์กว่า ห้าพัน ดอก
มกราคมมีประชาชนวางดอกไม้จันทร์
ทั้งจากหอประชุมและชาปณสถานชั่วคราว

รวมตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มกราคม
มีจำนวนดอกไม้จันทร์กว่า สามแสนสองหมื่น ดอก
เมื่อวานนี้ประชาชนวางดอกไม้จันทร์
รวมสองแห่งกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ดอกนะคะ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์ประชาชนจะเดินทางกันไปค่อนข้างเยอะหน่อย
รวมแล้วมีประชาชนวางดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชทานเพลิงครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
กว่า สี่แสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อย ดอกค่ะ
คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะคะที่เปิดให้ประชาชนวางดอกไม้จันทร์
ซึ่งของวันนี้ยังไม่มีการนับนะคะว่าตลอดทั้งวัน
มีประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์ประมาณเท่าไหร่
รองศาสตราจารย์ในแพทย์ชันชัยพานทองวิริยกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องของงบประมาณ
ในการก่อสร้างเมนลอยรูปนกหัสดีลิงค่ะ
ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้ทำเกินงบนะคะ
งบประมาณนั้นแบ่งออกเป็นสามส่วน
คืองบการจัดงานตั้งไว้สิบห้าล้านบาท
งบที่สร้างเมนลอยในรูปนกหัสดีลิง
และหุ่นปั้นโดยรอบรวม สามล้านห้าแสนบาท
และส่วนสุดท้าย แปดสิบสาม ล้านบาท
เป็นการปรับพื้นที่ถมดินสร้างฐาน
สร้างฐาลาสาวรสามหลัง
โดยเฉพาะตัวฐานต้องทำให้แข็งแรง
เพราะว่าจะสร้างอนุสรสถานต่อไป
ก็จะเป็นงบคนละส่วนกันนะคะ

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีฉบับพิเศษนะครับ
เป็นฉบับที่ระลึกงานพระชธานเพลิงศพ

ก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมแล้วนะครับ
ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะทำเป็นฉบับพิเศษ
มีเรื่องราวของหลวงพ่อคูณ
เป็นหน้าใหญ่ทั้งหน้าเนี่ยหนึ่งหน้านะครับเป็นหน้าสีด้วย

จันทร์ที่ยี่สิบแปดมกราคมเป็นภาพหลวงพ่อคูณ

และคนที่รอดชีวิตจากการแขวนเหรียญหลวงพ่อคูณนะฮะ
และวันพรุ่งนี้ครับอังคารที่ยี่สิบเก้ามกราคม
จะเป็นการประมวลรุ่นวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณยอดนิยมชุดที่หนึ่งนะฮะ
ซึ่งก็จะมีต่อเนื่องไปถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
ท่านสามารถหาซื้อได้ตามแผงหนังสือทั่วไป
แล้วก็ที่เซเว่นอีเลเว่นทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ